งั้นทำไงดีอะพี่เบิร์ตขอให้ฝนอย่าตกขอให้ฝนอย่าตก
อาจารย์ชัชชาติบอกขอให้ฝนจะตก ต้องทำไง อย่างน้อยสองวันใช่ไหม
ปักตะไคร้ได้ไหมคุณผู้ชม ปักตะไคร้อะไรนะ ต้องไปถึงขั้นนั้น
เออพี่ว่าต้องหาคนอื่น ก็ลูกหนึ่งแล้วอะเนาะ พี่ว่าต้องหาคนอื่น
นี่เลยจะหาคนนี้ค่ะผู้หญิงคนนี้เธอจะทำต้มยำพอดีแล้วโน้ตไปบอก
บอกแม่ค้าบอกว่าขอตะไคร้เพิ่มมาสักต้นได้ไหมจะเอามาปัก
แม่ค้าไม่ได้ให้ต้นเอาไปเลยจ้ะโลนึงเพราะความหวังฮะ
ความหวังและอนาคตของกรุงเทพมหานครอยู่ในมือคุณแล้ว
เรามาถึงจุดนี้แล้ว ครับ ใช่ค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม
มากันเป็นโลแบบนี้ นี่คือ เธอโพสต์ภาพนะ ตกดีนักปักซะเลย
เป็นตะไคร้กำใหญ่นี่แหละคือสั่งชุดต้มยำในแกรปมาร์ทไง
แล้วก็ขอให้แม่ค้าแถมตะไคร้จะมาปักไล่ฝนนี่แม่ค้าเขียนโน้ตมาว่าอะไร
อนาคตของกรุงเทพอยู่ในมือคุณลูกค้านะคะสู้ๆเนี่ยกดดันอะ
ลูกค้ากดดันเลยแล้วก็บอกว่าสงสัยนะแม่ค้าน่าจะลำบากเพราะว่าฝนเหมือนกัน
ชาวเน็ตไปคอมเมนต์เพียบเลยเมื่อ วานนี้เห็นเต็มโซเชียลเลย ว่า
ชอบความน่ารักความมีน้ำใจของแม่ค้าคือเอาเป็นลูกค้าเป็นที่พึ่ง
อันนี้ขนาดแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ชอบความน่ารักอะเข้าใจ
มีใครอาสาปักไหม ไม่มันจะมีเงื่อนไขไงต้องเป็นลูกคนเล็ก อะ
ต้องเกิดวันจันทร์แล้วก็ สาวบริสุทธิ์เออ สาวบริสุทธิ์
นั่นแหละก็หายากหน่อย ใช่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยหลายคน
พอเห็นนี้เห็นความน่ารักของร้านแล้วใช่ป่ะถามว่าพิกัดร้านอยู่ตรงไหน
อยากจะไปอุดหนุนอยากจะไปเป็นลูกค้าเหลือเกิน ต้มยำ
พี่หน่อย แล้วบางคนบอกนะบอกว่าคือเขาคิดว่าอะไรนะ
ปักหนึ่งต้นหนึ่งวันใช่ไหมงั้นให้ไปเจ็ดต้นเอาไปปักทั้งอาทิตย์
แต่อันนี้ให้มาเป็นโลนะคุณผู้ชม ความหวังในการไปทำงาน
และการกลับบ้านนี่อยู่ในมือคุณลูกค้าท่านนี้แล้วนะคะฝากเอาไว้นะ
แล้วที่พูดถึงเรื่องแบบฝนตกตกแล้วเอาภาพนี้มาให้ดู
มันไม่ได้ขำอย่างเดียวคุณผู้ชมเราก็เตือนกันด้วยนั่นแหละ
เพราะว่าเรื่องฟ้าฝนค่ะดูจากกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ย
คือเขาก็บอกว่าประกาศเตือนนะ ช่วงนี้ต้องระวัง
ยังเจอฝนตกต่อเนื่องภาคไหนบ้างนี่เมื่อเช้าน้ำแข็งเข้าไปดูคือ
ทั้งเหนืออีสานตะวันออกกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
อาจจะเจอฝนประมาณร้อยละเจ็ดสิบวันนี้นะคะ ครับ
ส่วนภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมีโอกาสเกิดฝนร้อยละหกสิบค่ะ
ยังไงถ้าตะไคร้เหลือนะครับซอยซอยให้ละเอียดนะ
แล้วทำไก่ตะไคร้ไปแล้วก็กินรอดูฝนไป
ไม่ปงไม่ปักมาแล้ว เชฟเบิร์ตแนะนำมา